ช่วงนี้หน้าร้อนแต่ละคนแต่ละพรรคผู้สมัครเนี่ย
เขาก็พยายามหาวิธีหาเสียงให้ได้ใจชาวบ้าน
ในอากาศร้อนแบบนี้ใช้วิธีไหน

ตลาดสดการเมืองมาแล้วจ้า
จะร้อนอะไรกันนักกันหนาคะเนี่ย
แต่ถึงร้อนแบบนี้หนุ่มกล้องศรีฮเดช
พี่ชายเอปารีนาไก่คุบ
ปู เลงปูเลงขึ้นรถกระบะ หาเสียงแบบข้ามาคนเดียวเบอร์หนึ่ง
พี่แกบอกว่าห่วงทีมงานเจออากาศร้อนจัด
แหม แบบนี้ก็มีด้วยนะ
แถมเดินสายหาเสียง หนุ่มก้องก็ไม่พูดถึงนโยบายสักคำ
พร่ำแต่บอกว่าห่วงสุขภาพระวังฮีสโตรกกันนะครับพี่น้อง
ช่วงนี้อากาศร้อนดื่มน้ำเยอะๆใส่หมวกด้วยนะครับเวลาออกไปข้างนอก
ตาย เรื่องปากหวานได้น้องสาวมาเต็ม
ส่วนหนุ่มคนนี้ก็ห่วงห่วงชาวบ้านเขาเหมือนกัน
คุณหมอโนเกีย พลวิทย์เจริญพงศ์ผู้สมัครสสเขตตลิ่งชันทวีวัฒนาพรรคประชาธิปัตย์
นอกจากเดินสายหาเสียงแล้ว ยังขยันทำคลิปสาระน่ารู้
ให้จับอาการโรคลมแดดหรือฮีสโตกตามสไตล์คุณหมอ
แต่ถ้าถอดเสื้อกาวแล้วเปิดเพลงประจำตัวคุณหมอเมื่อไหร่
เป็นต้องได้เห็นลีลามันของเขาแบบนี้